มาดูท่าทีของทนายรัชพลกันบ้างครับ
เขาเองเนี่ยก็สงสัยเหมือนกับชาวเน็ต

ที่สภเมืองนนทบุรีถามว่าไปทำอะไร

ที่ยังปฏิเสธการตรวจหาสารเสพติดในร่างกายครับ

มีความผิดตามพรบวิธีการพิจารณายาเสพติด

โทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกินสองหมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับครับ
อีกประเด็นนึงทนายรัชพลบอกว่า
มันอาจจะมีมูลเหตุความไม่พอใจ
หรือว่าคนบนเรือเนี่ยทะเลาะวิวาดกันหรือเปล่า

นำไปสู่การขับเรือกระชาก
จนคุณแตงโมตกจากเรือลงแม่น้ำไป

ตอนที่ทนายเดชาออกมาตั้งโต๊ะชี้แจงแถลง
ตอนที่ไปฟังตำรวจแล้วก็แพทย์นิติเวศเนี่ย

ที่บอกว่าในสำนวนคดีเนี่ย
มีสองคนปฏิเสธการตรวจสารเสพติด
ทนายรัชพลแกก็เลยบอกว่า
คือจะมาใช้การปฏิเสธแบบนั้นไม่ได้
เพราะมันมีเหตุให้ชวนสงสัยได้ว่า

แล้วทำให้มีใครเมายาแล้วไปขับเรือกระชาก

เหตุให้ชวนสงสัยได้ว่าทำแบบนี้

เออแต่ทางตำรวจเนี่ยชี้แจงว่า
เป็นสิทธิ์ของเขาที่จะปฏิเสธการตรวจ

คุณจะปฏิเสธแบบนั้นไม่ได้ต่อให้คุณเป็นพยานนะ
แต่ว่าคุณเป็นผู้ต้องสงสัยด้วย

เออ ประชาชนก็สงสัยว่า

ต่อนะฮะอีกเรื่องคือทนายรัชพลบอกว่า
อยากให้ตำรวจนำคนที่อยู่บนเรือทั้งห้าคน

อย่างน้อยจะสามารถช่วยคลี่คลายคดีได้ระดับหนึ่ง

จะได้นำไปใช้ในการพิจารณาคดี
ที่ณตอนนี้ต้องบอกว่ายังมีพิรุธหลายอย่างครับ เอ้ยเดี๋ยวนะ ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพูดตั้งแต่แรกว่าจะเอาเข้าเครื่องจับเท็จ ไม่เข้าเหรอคะ แต่ เห็นบอกว่า
รวจบอกว่ายังไม่ถึงเวลา เอออะเดี๋ยวฟังทนายรัชพลหน่อยฮะ ค่ะ นะครับก็สามารถที่จะดำเนินคดีแต่ว่าทำไม พบเห็นเนี่ยนะครับการกระทำที่คาดว่าจะเป็นความ
ผิดนะครับก็เลยมาแจ้งทางเจ้าหน้าที่ตำรวจขอให้มีการสืบสวนสอบสวนนะครับในข้อหานะครับ

ตามพรบวิธีพิจารณาความ ยาเสพติด
แล้วก็ประมวลกฎหมายยาเสพติดนะครับผม
ประเด็นที่สองเนี่ยอยากให้ช่วยพิจารณาสอบสวนนะครับ
ในเรื่องเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายด้วยการกระชากเรือนะครับว่า

จริงแล้วเนี่ยนะครับผมก็เลยมาขอให้ช่วยเร่งรัดนะครับ

แต่ว่าตำรวจก็คงไม่เอามาแถลงหรอกนะครับ
แต่ว่ามันจะอยู่ในสำนวนนะครับ
เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยใจคอไม่ดีว่า
กลุ่มทนายที่เกี่ยวข้องในคดีนี้
ที่ออกมาให้ข่าวออกมาให้แง่มุมทางกฎหมาย

แต่ว่าเขาบอกว่าแต่ละคนทำในแนวทางที่แต่ละคนถนัดนะ
ก็ไม่รู้ว่านี่คือแนวทางแต่แต่ละคนที่ถนัดหรือเปล่า